พูดถึงดาราที่โดนบูลลี่บ่อยมากเนี่ยคุณผู้ชมต้องนึกถึงคนนี้เลยค่ะ
พี่รัศมีแขนั่นเองคือเธอเป็นนักแสดงที่เป็นผิวสี
แต่เธออารมณ์ดีแล้วเธอก็มีความสุขกับสิ่งที่เธอเป็น
แต่เธอเนี่ยโดนบูลลี่บ่อยมากเลยล่าสุดเนี่ยเธอโดนบูลลี่ถึงขั้นว่าทนไม่ไหวเลยนะ
ฝรั่งเนี่ยมองหน้าเธอแล้วก็หัวเราะตั้งแต่ในเครื่องบินยันสนามบิน
โอ้โหพี่รัศมีแขบอกฟิลขาดเลยตะโกนด่าไปเลยค่ะ
งานนี้เจ้าตัวบอกปรงนะแล้วก็เชิดใส่ด้วยสำหรับใครที่จะมาบูลลี่
เพราะยังไงซะสามีก็รักที่เป็นแบบนี้
แล้วก็สามีจะบินไปหาสามีในช่วงปลายปีด้วยนะคะ
ส่วนข่าวที่เขาบอกว่าเพื่อนซีอย่างต้นหอมเนี่ยตอนนี้มีหนุ่มมาตามจีบกันเป็นพรวนเลย
จริงหรือเปล่าไปฟังจากพี่รัศมีแขกันค่ะ
เอาจริงแล้วก็ไม่หรอกพี่เป็นสิ่งอะไรที่เราเจอมาตลอดแหละพี่แจ๊ค
แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเออมันเกิดขึ้นทำให้เรามีสติในการใช้ชีวิตไปอีกสเต็ปหนึ่ง
จากที่แบบมันโมโหจนขีดสุดแล้วเราจะควบคุมตัวเราเองยังไง
แต่สุดท้ายเราก็ต้องขอบคุณที่มันไม่เกิดเรื่องชกต่อยหรือว่าอะไรขึ้นแล้วเราก็เลือกที่จะปล่อยมันไป
เราสวยจากข้างในแล้วแฟนเราคิดว่าเราสวยเราโอเคเราแฮปปี้แล้ว
จริงไหมคะมีคนมาจีบต้นหอมแต่เขาไม่เอาเลย
ช่วงนี้ถ้าความรู้สึกแขนะตอนนี้แขว่าพี่หอมกำลังมีความสุขกับปกป้องเหมือนมีเวลาให้ตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีความสุข ใช่ใช่ ทำงานบอกเลยว่าความคิดพี่แขเนี่ยเขาสวยมากจริงๆคนจะสวยเนี่ยสวยจากภายในคนที่ดูถูกคนอื่นว่าไม่สวย

ดิฉันน่ะสวย เออ จากภายใน